ตอนนี้หลายคนอาจจะอินกับละครทางช่องวัน

คุณอุบลเป็นแต่งชุดไทยมารำ

ชาวอ่างทองเขาบอกว่ามันมีจริง

ครับเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยออกมาลำตอนกลางคืน
พร้อมปี่พาดมาจากไหนก็ไม่รู้ชุดใหญ่

เป็นวงแบบว่าเขาเรียกว่า อ่างทองก็เป็นเมืองเก่า

เขาบอกชาวบ้านนะฮะ
พี่ต้องไปแล้วแหละหนูว่าเอาอีกแล้ว ไปไหม ไปไหมพี่อะ มู ไนท์อะไรอย่างเงี้ยมูไนท์ไง ดูรูปข้างหลัง ไปอีกไหม ไปดูไหม คือมี คนดวงดีเนี่ย พบเรื่องอาถรรพ์ที่วิหารแกรบ โอ้ย

บ้านบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเขา
บอกว่าเขาเห็นชายหญิงอันนี้เห็นทั้งชายและหญิงนะ
สวมชุดไทยออกมาไล่รำยามค่ำคืน

มันก็จะมีเสียงปี่พาดออกมาทุกครั้ง

รีบไปขอซะจะได้พรอย่างที่คุณต้องการ

คือเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมนะฮะผู้สื่อข่าวคือเมื่อวานนี้เขาบอกได้รับ
เรื่องราวอาถรรพ์จากชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงวิหารแกรบ
อำเภอวัดหนองเต่า
หมู่ห้าตำบลบางพลับอำเภอโพทอง

ซึ่งปัจจุบันวัดหนองเต่าแห่งนี้นะไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วนะพี่

มีตำนานที่เขาเล่าขานมาถึงวิหารร้าง
อายุจริงแล้วนะวันนี้เขาบอกมากกว่า๑๐๐ปีแล้ว
วิหารดังกล่าวขนาดความกว้างหกเมตรยาวประมาณสิบสองเมตร
ก็ถือว่าใหญ่มากนะฮะหกเมตรยาวสิบสองเมตร
ก่อสร้างด้วยอิดแล้วก็หลังคาซุดโทรมเสียหาย
มีต้นโพและต้นไสขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ตรงกลาง
เป็นร่มเงาอยู่กลางวิหารเนี่ยส่วนด้านหน้าเนี่ย
ทางด้านนั้นจะมีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่พี่หนุ่มนะฮะ
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีพระพุทธรูป นี่ไงนี่ไงนี่ไงเต่า เออ มีเต่าเหมือนกัน
มีพุทธพุทธรูปปูนปั้นเก่าแก่ประดิษฐานอยู่ที่สักการะบูชาเนี่ย
โดยรอบพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นป่า
แล้วก็ส่วนที่ชาวบ้านได้เช่าพื้นที่วัดเนี่ยปลูกต้นไม้โดยรอบ
คือคนเท่าคนแก่แถวนั้นนะฮะอย่างคุณบุญชูแป้งนวล
อายุหกสิบสามปีเขาบอกตนเองเนี่ยได้เช่าที่ของวัดหนองเต่า
ปลูกบ้านติดอยู่กับบริเวณวิหารล้างดังกล่าว

โดยตนเองเนี่ยเกิดมาพบ เห็นวิหารแกรบเนี่ย
แล้วก็อาถรรพ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ

อายุต้องแกอายุเท่าไหร่หกสิบสามปีก็บอกเกิดมาก็เห็นอยู่แล้ว
ถูกที่เห็นคนแต่งแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ในแต่ละวันเนี่ยก็จะเห็นคนแต่งชุดไทยเนี่ย
เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออก

เมื่อถามพ่อแม่ก็ได้รับคำตอบว่าไงรู้ป่ะวิหารแกบเนี่ย
อยู่ตั้งแต่เขาเกิดกันแล้ว

ชาวบ้านก็บอกพบเรื่องราวอาถรรพ์

หล่อนหัวเราะอะไร หล่อนจะต้องไปหน่อยนะ

จะมีผู้หญิงผู้ชายแต่งชุดไทยแบบสวยงามเลยนะฮะ
สวยงามออกมาไล่รำให้เห็นเป็นประจำมาแหละ
ปัจจุบันนี้กลัวไหมเขาไม่กลัวแล้ว

เขาบอก นี่ไงเขาบอกว่าถ้าสมมุติชาวบ้านแถวนั้น
รอลุ้นว่าตัวเองจะมีโอกาสเจอเมื่อไหร่
เพราะว่าถ้าสมมุติตัวเองมีโอกาสเจอปุ๊บ

หรือถ้าสมมุติพรนั้นได้ไปขอพวกเขาปุ๊บแล้วสำเร็จ

แล้วชาวบ้านที่มาขอโชคลาภเสี่ยงดวงเนี่ย
หากได้ปุ๊บก็จะต้องแก้บนดอกไม้ทูบเทียน
แล้วก็เอาผลไม้มาทำเป็นการแก้บน
ซึ่งก็มีเป็นประจำแต่ต้องรอให้เขาออกมาลำก่อน

แต่ครั้งล่าสุดที่ไปมาเนี่ยสนุกนะ
พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าเด็กเขาก็ชินแล้วเนี่ย

คำชโนธไปอยู่ที่หนึ่งแล้วก็รู้สึกจากอุดรไปอีก

เป็นหมู่บ้านที่ชื่อนี้เหรอ
คราวนี้ปัญหาคือว่าเราไปปุ๊บ

แต่ความจริงชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีเสาหลักบ้าน

แต่ละหมู่บ้านเขาจะมีหลักบ้านอยู่ว่านี่เป็นเขตในหมู่บ้านของเขา

ตอนแรกเราก็รู้จักคำว่าจ้ำ จากคือเป็นเหมือนหลัง อะไรคือ จ้ำ

เป็นคนมาชี้ว่าคนไหนจะต้องเป็นจ้ำ

แล้วก็จิ้มเลยเจอคนนี้เอาคนนี้ แล้วมันก็สืบทอดกันมาตั้ง
แต่โบร่ำโบราณเลยนะ แล้วก็บ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำใหญ่
ขึ้นมาปุ๊บก็ต้องป่วยแล้วก็ต้องตาย
ก็ต้องมาให้จ้ำเนี่ยทำพิธีแก้ให้
คือตรงนั้นเขาจะมีที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่สองที่ด้วยกัน
คืออันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าสารปู่ตา
อีกอันหนึ่งก็เรียกว่าสารสารสารสารหลักสารหลักบ้าน สารหลักบ้าน ซึ่ง
แล้วก็แปลกมากมีสิบเนี่ยเดี๋ยวมีรูปมาให้ดู

หมายถึงว่าเป็นแบบ ไม่ไม่ไม่เนี่ยนะฮะ
มีอย่างนี้อยู่ตรงกลางถนนอย่างนี้เลย
คือเมื่อเร็วนี้จะมีข่าวออกมาบอกว่า
สารหลักบ้านเนี่ยอยู่

อยู่กลางถนนไม่มีใครออกไปได้

กลางถนนเลยใครเอาออกตายไง
หมายถึงกี่ปีแล้วนะคะเรื่องของหมู่บ้านเขาเนี่ย

แล้วคุณเชื่อไหมพวกเราก็ถามเขากันบอกว่า
เนี่ย เด็กๆวัยรุ่นรุ่น ใหม่เนี่ย เออเขาอยู่กันยังไงเนาะ
อย่างโอเคอย่างพวกเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ประมาณสักยี่สิบสิบกว่าอย่างนี้

ใช่เด็ก สิบข้อ ทั้งหมดมันมีกฎอยู่กี่ข้อคะสิบข้อ สิบข้อ ซึ่ง

คือตัวเองก็งงอยู่เหมือนกันว่ากฎของเขาเนี่ย

ห้ามใช้แรงงานสัตว์รถไถทุกชนิดในวันพระ

ปั๊บถ้าสมมุติมีศพคนตายในหมู่บ้านเนี่ย
มีศพคนตายในหมู่บ้านเนี่ย ห้ามเอาเข้าบ้าน

ซึ่งความเชื่อของคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนเหนือเนี่ย
เขาจะเอาศพกลับมาทำบุญกันที่บ้าน

สมมุติคุณคุณจะแบบฆ่าไก่

ก่ต่างจังหวัดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเลี้ยงเป็ด
สมมุติคุณจะฆ่าไก่ฆ่าเป็ดในการทำอาหาร

อันนี้เป็นสัตว์สีเท้า นะฮะ
หรือห้ามตักข้าว

แล้วก็ห้ามทำงานในหมู่บ้านเมื่อมีศพคนตายในหมู่บ้าน
ถ้าสมมุติในหมู่บ้านนั้นมีประชากรอยู่ประมาณพันกว่าคน

ทั้งหมู่บ้านคือห้ามทำงานนะฮะ

ห้ามขนฟืนขนไม้ขนย่าเข้าบ้านในวันพระ
เฉพาะย่าคาก่อนบุญเบิกบ้าน
ที่สำคัญห้ามยิงปืนจุดผู้จุดประทัดในหมู่บ้าน

ห้ามทำงานก่อนบุญเบิกบ้าน
อยู่นั้นทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอก
คือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้หมู่บ้านนี้เขาจำเป็นต้องมีกฎสิบข้อ

ที่ได้เงินเขาบอกว่าใครพลาดทำหนึ่งข้อคือไปแต่งงานศพเลยนะ

คือล่าสุดเนี่ยมีคนเคยทำผิดกฎไปหนึ่งข้อหมู่บ้านก็มีคนตายไปเก้า
คือเป็นแบบนี้มาตลอดถ้าผิดกฎ
หรับเรื่องทั่วไทยเรื่องทั่วไทยไหนว่าไปสิคะ

คอหวยฮือฮา เป็นข่าว เป็นข่าว

บอกตอนนี้มีข่าวฮือฮาเกี่ยวกับเลขเด็ดของพญานาคเจ็ดเซียน

เขาบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา

องค์พญาศรีสัตนคราช

แล้วก็เอาขึ้นมาตั้งบนแท่น

ตั้งแต่ เก้าถึงสิบแปด กันยายนนะครับ

หลังจากที่มีการทำพิธีเสร็จนะครับ
บรรดาประชาชนเนี่ยนะฮะคอหวยต่างพากัน

มาตั้งแผงขายกว่ายี่สิบราย

จนกระทั่งมีการโกงราคามากที่สุด

มีคนถูกกี่งวดแล้วนะ โอ้โหเธอ ฉันเกือบจะตีกับนาง ไป ถ่าย รายการไม่ใช่ โอ้โหกว่าจะถ่ายได้เธอแปดงวด ก็คือในแผงนั้นน่ะ ที่เราไปฟัง อุ้ยตายแล้ว ทำไมไม่แยกกัน ซื้อล่ะ
แต่ซื้อลอตเตอรี่อยู่ โอ้แขกรับเชิญงงอะ
ขึ้นไม่อยากจะพูดกับนางเลยจริง

สองแปดนะฮะซึ่งเป็นมาประกอบพิธีนะครับเขาบอกว่า

น่าจะเป็นเรียกได้ว่าพิธีใหญ่ของนครพนมซึ่งหลายๆคน ก็จะไปเข้าร่วมกัน ค่ะอะ
แต่อีกจังหวัดหนึ่งคือร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอะ
อยู่ดีคนคนนี้กลายเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลไปที่เรียบร้อยแล้ว

ทำไมถึงกลายเป็นขวัญใจคะ
คือตำรวจนักประชาสัมพันธ์เมืองร้อยเอ็ดเนี่ยหลังจากให้เลขเด็ดนะฮะ
คุณเชื่อไหมว่าเข้าเป้าติดเลยเนี่ยสิบงวด
รวมทั้งเลขคู่แม้กระทั่งเลขเครื่องบินของบิ๊กตู่ที่ไปร้อยเอ็ดคนก็ไปจับตามองอีกว่านายกตู่ไปร้อยเอ็ดเนี่ย
เนี่ยเขามีกระแสฮือฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผู้ที่นิยมเสี่ยงดวง นะเสาะหาเลขเนี่ย อืม
เขาจะพากันติดตามความเคลื่อนไหวของคนคนนี้

ดาบตำรวจแลมโบโซ่ขาว
โซ่ขาวด้วย โซ่ขาว โซ่ขาวเลยล่ะ นะฮะ
คือดาบตำรวจทวีศักดิ์ขันแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี

เขามีหน้าที่จริงทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์
เป็นประชาสัมพันธ์นี่ไงเขาก็เป็นประชาสัมพันธ์
เขาบอกว่ามันเป็นที่เรื่องลือไปทั้งจังหวัดเลยพี่

ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกติดติดกันเนี่ยสิบงวดแล้ว
ให้ยังไง เออเขาให้ยังไงเอามาจากไหน มาจากไหน
เขาบอกว่าเขาบูชาปู่ชีวก
โกมารพัฒน์เนี่ยนะ ฮะ
ใช่ไหม เอานี่ เออก็น่าจะใช่ มีแฟนเฟซบุ๊กถามมาเยอะเนี่ย

จนล่าสุดได้ทำพิธีตั้งสารบูชาในบ้าน
พร้อมแจ้งว่าหลวงปู่มาบอกเลขให้จำนวนสิบงวด
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คืองวดสุดท้ายอ่านข่าวแล้ว
ให้เลขถูกสิบงวดก็ไม่เชื่อใช่ไหมพี่

เป็นแบบว่าประชาสัมพันธ์อยู่โรงพักเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้แชทสอบถามไปทางดาบแรมโบ้เนี่ย
ซึ่งมีความคุ้นเคยกันดีว่าวันที่หนึ่งกันยายน

ได้รับคำตอบมาทางไลน์ว่า
กับเก้าสอง เขาบอกเลข
ขณะเดียวกันผู้ติดตามดาบแรมโบ้เนี่ย
แล้วก็โชคดีติดกันมาเกือบสิบงวดเนี่ย

ร้อยใบเลยเหรอ หมายถึงผู้ติดตามเขา

ก็มาโพสต์ในเพจแล้วก็เหมือนกับแจ้งให้ชาวร้อยเอ็ด
ทราบว่าโดนเหมาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

กไก่ เก้าศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้า

รวมทั้งเลขหางเครื่องบินจากพี่จ๋า นะฮะ
ที่แพนหางเครื่องบินที่นายกใช้ในการเดินทางจากกรุงเทพ
ของเขามีหนึ่งศูนย์แปดมาอันหนึ่งไงหนึ่งศูนย์แปดสี่นะ เออ ไหน โอเคอะอ่าน ทำไมเธอไม่อ่าน
ข่าวเองอีกแล้วล่ะกลัวภาพพจน์เสียเหรอ ไม่มันมีหลายข่าว นี่ไง จริง ๆ มันมี หลายข่าวแล้วผมพูดไปเยอะให้รถเมย์เขา พูดบ้าง

แล้วก็นำมาถวายที่วัดแห่งนี้ค่ะ
เมื่อชาวบ้านทราบก็แห่กันมาขอเลข
ตามความเชื่อว่าเป็นปลาเทวดาแน่นวัดกันเลย

เอาละเว้ยพระไม่ไหว้แล้วไหว้ปลาแล้ว ห้าเจ็ดแปดสี่เก้าเจ็ดห้านะคะ

คนก็คงรู้สึกเนอะพอเวลาแบบเป็นสีทองอะไรแบบนี้

แต่เขาเอามาฝากไว้ที่ชะอวดเลยนะพี่นะ
นครศรีธรรมราชนะข้ามน้ำข้ามอะไรกันมาเลยเนี่ย
แล้วที่วัดเขาก็เอามาโชว์ไว้บริเวณหน้ากุฏิภายในวัดนี่แหละ
ความยาวของลำตัวก็ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณครึ่งกิโลนะคะ
ทุกคนก็ ไอ้นี่กันไปว่ากันไป ตัวใหญ่เหมือนกันนะ นะว่าโอ้โห
แต่ที่ให้เขาอยู่เล็กไปหรือเปล่า ไม่แต่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง

จุดที่คนไม่ค่อยจุดทูปไหว้พระแต่มาจุดทูปไหว้ปลาเนี่ยตอนนี้
ตอนนั้นอะไรนะเต่าพูดได้เหรอเธอ ที่เต่าใช่ไง

ฉันสงสารเต่าแล้วอีเต่ามันก็ แล้วก็
อะไรก็ไม่รู้ นี่ไปจับเขากลัวเขาตายเหมือนกันนะเนี่ยต้องระวังนะ ไปจับ จุดธูปเลยดูดิธูปไหว้ปลา แล้วไม่ที่อยู่ปลาอยู่แค่นั้นเอา ไม่รู้อะ
แต่ทำเป็นพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเลขออกมาจริงจะเงิบนะเนี่ย
อุ๊ยเนี่ยเขาบอกเลขมาแบบชัดมากเลย
เลขอะไรนะ ไหนเธอเปิดของอาร์ตเธอเปิดรูปที่อาร์ตเจอสิ ไม่

นี่เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนไลน์เข้ามาบอกว่าเนี่ยต้องออกไปทำงานแล้ว
ไม่อดได้เลขเลยคุณผู้ชมดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะโหลดไว้

แต่ถ้าขับรถเปิดฟังอย่างเดียวพอ

เหรอฮะได้ยินเสียงยามเช้านี้ทรมานจิตใจหน่อยนะฮะ